ดูบรรยากาศที่หน้าถ้ำหลวงกันบ้างนะคะ
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุแล้วก็มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งทางผู้บัญชาการหน่วยซิลมีการแถลงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ระบุเบื้องต้นแบบนี้นะคะบอกว่าจ่าเอกสมานอดีตหน่วยซิลเสียชีวิต
ขณะที่นำขวดออกซิเจนหรือว่าขวดอากาศไปวางภายในถ้ำ
ก็คือระหว่างโถงสามไปจนถึงจุดที่เป็นสามแยก
จุดนี้ถือว่ามีความสำคัญแล้วก็มีความยากลำบากนะคะ
ติดตามรายละเอียดพร้อมบรรยากาศที่บริเวณหน้าถ้ำหลวงเลยนะคะ
จากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามาจากจังหวัดเชียงรายค่ะ เชิญค่ะ แม้ว่าจะมี
เหตุสลดเกิดขึ้นที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้นะครับ

ที่ทุกหน่วยงานยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่มีกำลังใจที่ดีในการที่จะช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่อดีตหน่วยซิลที่เสียชีวิตนั้นวันนี้ก็คาดว่าน่าจะมีพิธีรดน้ำพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
มเกียรติอยู่ที่ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ พลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้วผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ

กล่าวถึงการปฏิบัติงานของหน่วยซิลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
โดยระบุว่าจ่าเอกสมานกุนันอายุ สามสิบแปด ปี
อดีตนักทำลายใต้น้ำจู่โจมนอกราชการ
ซึ่งเป็นนักทำลายใต้น้ำจู่โจมรุ่นที่ สามสิบ
ปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่ตระเวนระงับเหตุฝ่ายรักษาความปลอดภัย
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทย
ได้เสียชีวิตขณะปฏิบัติงานในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเมื่อคืนที่ผ่านมา
โดยเหตุเกิดขณะที่เข้าไปวางขวดอากาศนะครับ
หลังทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วระหว่างกำลังจะกลับ
ก่อนถึงโถงที่สามก็เกิดหมดสติเวลาประมาณตีหนึ่ง
ซึ่งครูบอดี้เองก็พยายามที่จะทำการปฐมพยาบาลในเบื้องต้น
แต่ไม่เป็นผลครับจึงพากลับมาที่โถงสาม
แล้วก็พาออกมาหน้าถ้ำเวลาประมาณตีห้า
ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลค่ายเมียงรายมหาราชแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดครับ
โดยผู้บัญชาการหน่วยซิลก็ย้ำนะครับว่า
เจ้าหน้าที่หน่วยซิลทุกคนไม่เคยทำงานโดยที่ไม่มีแผนงาน
เพราะว่าถูกฝึกมาเพื่อให้ทำงานภายใต้สภาวะความกดดันอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่ยอมรับนะครับว่าภารกิจครั้งนี้ก็ไม่เคยเจอมาก่อน
ถือว่าค่อนข้างหนักพอสมควรแต่ยืนยันจะไม่เสียขวัญกำลังใจครับ
โดยกำลังพลทุกคนยังคงทำงานช่วยเหลือน้องทีมหมูป่าเหมือนเดิม
เพื่อให้ภารกิจลุล่วงแล้วก็เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตไปศูนย์เปล่าครับ
หน่วยซีลของเราเนี่ยจำเป็นต้องเป็นทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ หัวหมู่ทะลวงฟันนะครับ

ผู้ที่เป็นอดีตซิลเนี่ยก็จะเป็นผู้สนับสนุนนะครับ
เมื่อคืนนี้จ่าเอกสมานเนี่ย ได้ทำหน้าที่ในการสนับสนุน
ก็คือเอาขวดอากาศเนี่ยไปวาง ตามรายทางนะครับ

ก็ร่วมกับทางชาติ ที่ไปร่วมกันทำงาน

สภาพภายในถ้ำก็ค่อน
เมื่อจ่าเอกสมานเนี่ยได้ไปวางขวดอากาศเสร็จแล้วนะครับ
ก็กลับมานะครับ

ก็หมดสตินะครับหมดสติ
คู่บัดดี้ก็พยายามที่จะ
เมื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก็ไม่รู้สึกตัว
ก็เลยพยายามที่เอากลับมาที่โถงสามนะครับ
เมื่อมาที่โถงสามแล้วก็พยายามที่จะถมพยาบาลต่อ
แต่เจ้าตัวก็หมดสติก็ไม่รู้สึกตัวครับเราก็ได้นำส่งโรงพยาบาลนะครับ
ด้านนายพัศกรบุญลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็กล่าวว่า
ความเรื่องนี้ทราบถึงพระเนธพระกันสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว
จึงทรงมีรับสั่งให้ศพผู้เสียชีวิตอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์
โดยจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพที่ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี
แล้วก็จะมีการเตรียมจัดพิธีอย่างสมเกียรติ
เป็นการส่งศพให้สมเกียจนะครับ
สมกับความเสียสละอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้
จากนั้นญาติก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
อยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไปครับ

ท่านทรงมีรับสั่งให้ ผู้เสียสละนะครับ
อยู่ในพระราชานุเคราะห์การจัดงานให้สมพระเกียรติให้สมเกียรตินะครับ
โดยทั้งจังหวัดเชียงรายเองก็ดีนะครับ
หรือฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ
เดี๋ยวจะมีการเตรียมการในเรื่องการ จัดงานอย่างสมเกียรตินะครับ
ให้ สมกับความเสียสละของท่านที่ได้เสียสละไปในครั้งนี้นะครับ
ในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้นะครับ
นอกจากจะมีหน่วยซิลปฏิบัติหน้าที่

หรือว่าการทำหน้าที่ส่วนหน้านะครับ

ที่มาช่วยงานในการวางขวดอากาศในครั้งนี้

ก็คือเร่งนำท่ออากาศยาว สี่ กิโลเมตร
ต่อไปให้ถึงเนินนมสาวที่สิบสามชีวิตอาศัยอยู่
โดยผูกสายสื่อสารติดไปด้วยนะครับ

ให้ตรงกับจุดเนินนมสาว

ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้ลาดตระเวนไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ

แต่โพรงทั้งหมดที่พบนั้นเป็นโพรงตันครับ
ซึ่งโพรงไหนที่มีน้ำไหลเข้า
ก็จะทำการอุดไว้โดยการเบี่ยงทางน้ำให้ไหลออกไปทางอื่นครับ
และเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ก็มีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยบริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้นะครับ
ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเองก็จะต้องเร่งปฏิบัติงาน
ตามที่ได้วางแผนงานกันเอาไว้

แล้วก็เรื่องของการหาปล่องหาโพง

ซึ่งทุกอย่างจะต้องเร่งทำแข่งกับเวลา
ก็ยืนยันว่าในช่วงวันสองวันนี้

รวมถึงบริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ด้วยนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็จะต้องเร่งนำพาทั้งสิบสามชีวิตกลับออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้โดยเร็วนะครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
ยุธยาด้วยนะคะโดยสรุปก็คือหลังจากที่เราเกิดเหตุสลดขึ้นมาเนี่ยนะคะ
แต่ว่าหน่วยซิลก็ยังคงทำงานต่ออย่างต่อเนื่อง
วันนี้เร่งด่วนมีสามอย่างด้วยการเร่งนำท่ออากาศเข้าไปให้ถึงเนินนมสาว
เพื่อให้อากาศเข้าไปมากขึ้นรวมทั้งจะผูกสายโทรศัพท์เข้าไปด้วยนะครับ
เพื่อให้ทางด้านในมีการติดต่อสื่อสารได้ง่ายขึ้น
เร่งระบายน้ำออกอีกหนึ่งอย่าง
แล้วก็หนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการหาปล่องหาโพรงที่มันใกล้เนินนมสาวมากที่สุด
คือพยายามหาทุกช่องทางแล้วก็การหาโพรงก็ดูเหมือนกับว่าจะมีแนวโน้ม
มีความหวังอยู่เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าการขุดเจาะอย่างที่บอกว่ามันมีผลตามมาหลายด้าน
ถ้าหากว่ามีการถล่มหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะลำบากต้องหาจุดพิกัดที่ค่อนข้างแม่นยำพอสมควร